คุณผู้ชมครับช่วงที่จบจากสงกรานแล้วนะ

ใช่ไหมแต่ว่าเราก็มีควันหลงสงกรานมา

ประเพณีพิธีกรรมแปลกที่เขาทำกันในช่วงสงกรานนี่แหละ

เราได้เห็นเรื่องราวของวัฒนธรรมดีนะคะ
การเล่นน้ำสงกรานส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้ญาติผู้ใหญ่กันไปแล้วนะ
เรื่องราวของประเพณีท้องถิ่นพื้นถิ่นของแต่ละพื้นที่
แต่ละจังหวัดที่มันน่ารักเราก็มีมาฝากคุณผู้ชมเหมือนกัน
เดี๋ยวจะพาไปดูประเพณีน่ารักน่ารักของชาวปากาเกยอกันค่ะ อ่านี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่สำนักสงฆ์บ้านยะพอตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ เขามีพิธีทำบุญสงกรานต์ของชาวกะเหรี่ยง ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีอาชีพเลี้ยงช้างกันนั่นเองและก็เป็นควานช้างด้วยนะคะ
ชาวบ้านเยอะมากจริงค่ะ
งานนี้จัดให้มีพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุชาวกะเหลี่ยงด้วย
แล้วในงานก็ยังมีช้างนับสิบเชือกมาร่วมพิธีแบบนี้ มากันโอ้โหหมดทั้งป่าเลยมั้ง
ใช่สนุกสนานกันไปเพราะว่าอาชีพหลักของเขาก็คือเลี้ยงช้างกับเป็นควานช้าง
นะคะหลังจากเสร็จพิธีแล้วก็จะมีการเล่นน้ำสงกรานระหว่างช้างกับคนนั่นเอง
สนุกสนานกันมากมายเลยนะคะก็ชาวบ้านเนี่ยก็สนุกสนานได้เล่นน้ำกับช้างนะ
เพราะว่าช้างเนี่ยก็เหมือนให้อาชีพเขาเขาก็ได้มีความสุขอยู่กับช้างที่เขาเลี้ยงด้วยนะคะ
และในปีนี้ทางหมู่บ้านยะพอเนี่ยมีการสร้างปางช้างเพื่อที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดตากอีกด้วย
ใครสนใจใครที่มีโอกาสได้เดินทางไปที่จังหวัดตากอยากให้ไปสัมผัสวิถีชีวิตธรรมชาติของชาวปากากยอที่นี่กันค่ะ
เมื่อสักครู่เห็นแล้วช้างเขาก็สนุกสนานนะ
เมื่อกี้เห็นช้างยกล้อด้วย ทำยังไงคุณ อันนั้นม้าหรือเปล่า ท่านี้ ช้างยก
ช้างยกล้อได้เลย โอ้แต่ว่าช้างน่ารัก ที่เห็นเนี่ยช้างน้อยยกล้อแต่เมื่อสักครู่นี้ ช้างใหญ่
ไอ้ตัวใหญ่นะ ใหญ่เป็นช้างเป็นที่รักเป็นที่อบอุ่นของพวกเรา โอเคเป็นผู้ชายอบอุ่นนะ